เริ่มต้นกันที่ซุปตาตัวน้อยน้องเป่าเป่านะ
ทีนี้เนี่ยไม่มีใครฮอตใครฮิตเท่าน้องเป่าอีกแล้ว
คือวันก่อนน้องไปออกงานอีเวนต์
แล้วก็มีเหตุการณ์ที่แฟนคลับรายหนึ่งหยิกน้องเป่าจนร้องไห้จากเลยนะคะ

จนมีชาวเน็ตเข้าไปรุมต่อว่า

ล่าสุดค่ะคนที่ปรากฏอยู่ในคลิปได้ส่งจดหมายแสดงความรับผิดชอบ
แล้วก็ขอโทษไปยังสาวกุ๊บกิ๊บและครอบครัว
โดยเนื้อหาในจดหมายนะคะเธอยืนยันว่าเป็นแฟนคลับ
หลงรักน้องแล้วก็ติดตามมาตั้งแต่แบบเบาะ
ในงานอีเวนต์ก็รอถ่ายรูปแต่จังหวะที่จับน้องอาจจะพลั้งมือทำให้น้องเจ็บ
ซึ่งเธอเองก็ตกใจแต่ไม่ได้หนีไปไหนยังอยู่ร่วมงาน
และตามไปส่งน้องที่รถด้วยซึ่งพอเห็นว่าน้องเจ็บ
ก็พยายามหาทางติดต่อกุ๊บกิ๊บเพื่อแสดงความรับผิดชอบ
และอยากขอโทษจากใจจริงซึ่งสาวกุ๊บกิ๊บเองก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรนะคะ
และอยากให้เรื่องนี้จบลงด้วยดีแต่อยากฝากถึงแฟนคลับรวมถึงทุกคน
มารยาทในการเล่นกับเด็กให้ระมัดระวังที่จะไม่ทำให้เด็กอึดอัด
บาดเจ็บหรือหวาดกลัวและขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่รักและเอ็นดูลูกสาว
รวมถึงให้กำลังใจครอบครัวของเธอตลอดมานะคะ
คือจะบอกว่าอารมณ์แบบหมั่นเขี้ยวแบบน่ารักจังเลยอะไรอย่างนี้
มันมีอยู่แล้วในตัวเราทุกคนแต่ว่าต้องยับยั้งนิดนึง
เพราะว่าเด็กเนี่ยตัวเขาเล็กผิวเขาบางอาจจะต้องระมัดระวังนะคะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นมารยาทเบื้องต้นในการที่จะเข้าหาเด็ก
อย่างน้องเป่าเป็นต้นอย่างนี้น้องออกงานอีเวนต์บ่อยไง